ทีนี้มาดูเรื่องเศร้าที่อายุทยากันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ต้องบอกว่าเล่าเป็นเหตุสังเกตได้

พอเมาเสร็จปุ๊บเดินโซซัสโซเซไม่ได้สติ
เป็นของโครงการโคกหนองนาอยู่ที่อายุทยาค่ะ
จะไปล้างหน้าตรงนี้ปรากฏว่าเสียหลักเก็บทรงไม่อยู่
คือเมาลงไปอย่างนี้เหรอ หัวทิ่มเลยค่ะหัวทิ่ม
แล้วก็เนี่ยค่ะไปอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ่อเหรอคะ
เป็นบ่อน้ำแต่ขนาดกว้างอะนะคะ
เนื้อที่สักประมาณสองงานลึกสักประมาณห้าเมตร
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะภารกิจของนักประดาน้ำก็ต้องมานะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยรวมใจอยุธยาค่ะ
งมหาร่างของผู้สูญหาย
ก็คือคุณจันทองทาอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เป็นชาวโคราชค้นหาอยู่นานก็ไม่เจอร่างผู้เสียชีวิต

ก็ สักพักใหญ่อะค่ะ
เจอแล้วก็เอาร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยขึ้นมานะคะใช้ผ้าขาวคลุมร่างไว้
แล้วเตรียมที่จะไปส่งต่อชนะสูตรที่โรงพยาบาล
แต่ระหว่างนี้ระหว่างที่เอาศพของผู้ตายขึ้นมาปรากฏว่าเพื่อนรุ่นน้องซึ่งสนิทกับผู้ตาย
เป็นคนบ้านเดียวกันมองตากันเข้าใจกัน
ดื่มเหล้ากันบ่อยมากแล้วดื่มหนักเหมือนกัน
ปรากฏว่าเห็นศพผู้ตายร้องไห้เลยค่ะ
ร้องไห้โฮเข้าไปกอดศพกราบศพ
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ

อยู่กินนี่มา อยู่กินตรงเนี้ยผม
นึกว่าพี่จะมาหาผม ผมจะช่วยพี่ทุกอย่าง รักพี่เหมือนเดิม
ยัง มีอะไรบ้างวะน่ะ ผมขอ
ที่อยู่ตรงหน้าคือศพ ไม่ใช่พระสงฆ์ แล้วตะเบะด้วย ศพ กราบเป็นพระเลยแบมือด้วย แล้วยืนขึ้นตะเบะอีกเป็นทหารอีกต่างหาก
แสดงว่ายังไม่สั่ง นะคะนะคะตำรวจสภ.ผมว่าทั้งคู่แหละฮะ ท่าช้างบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้เพื่อนของผู้ตายก็คือเนี่ย
ชื่อว่าสมัยเนี่ยสั่งเมาก่อนเดี๋ยวจะเรียกไปสอบปากคำนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ก็ยังเมาอยู่เลยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยคาดการณ์กันว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะเมาหนักมากแล้วจะไปล้างหน้าแล้วกลายเป็นว่าเสียชีวิตแบบนี้นะคะ